ที่เขาขับมาแล้วปรากฏแหกโค้ง
ไปชนกับทั้งกระบะไปชนกับทั้งมอเตอร์ไซค์

นี่คือมอเตอร์ไซค์อุ้ยกระบะอยู่นี่ค่ะนี่นี่ให้ดูฟอร์จูเนอร์ก่อนเลย
ข้างหน้านี่ยู่ยับไปเลยนะคะมาอยู่ตรงเกาะกลางถนนแบบนี้
เกิดขึ้นเมื่อตอนค่ำค่ะซึ่งบริเวณโค้งหน้าวัดปางค่า
ที่อำเภอเมืองน่านเนี่ยเจอฟอร์จูเนอร์คันนี้เนี่ยนะ
คนขับเนี่ยคือนายพรศักดิ์เขียวสะครูอายุสี่สิบปี
ขับมาแล้วแห่โค้งเสียหลักไปชนกับกระบะค่ะ
กระบะของนายพัชระธนพงกุลอายุสี่สิบปี
กระบะเนี่ยจอดอยู่นะจอดอยู่แปลว่าอะไร
ตัวคนขับกระบะไม่ได้อยู่ในรถอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีค่ะ
หลังจากชนกระบะแล้วก็ไปชนมอเตอร์ไซค์เอาแล้วคนขี่มอเตอร์ไซค์ล่ะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้อยู่บนรถเหมือนกันค่ะ
จอดอยู่ทั้งสองคันเลยนะเพราะว่าทั้งคนขับกระบะ
คนขี่มอเตอร์ไซค์เขานั่งกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ที่ร้านใกล้นั่นแหละ
คุณแต่รถที่โดนชนเนี่ยทั้งกระบะที่โดนชน
โดนกระแทกมาและมอเตอร์ไซค์ที่โดนชนเกือบจะมาถึงโต๊ะก๋วยเตี๋ยวนะ
ใช่ไงรอดแบบบุดหวิดแล้วคุณคิดดูสมมุตินะ
ถ้าตอนนั้นน่ะยังเพิ่งมาจอดยังไม่ได้ลงไปนั่งกินก๋วยเตี๋
ยวจะเป็นยังไงนี่ดูสภาพสิเห็นไหมคะ

คือเห็นคาตาแบบนี้เลยนะคะคนขับฟอร์จูเนอร์เนี่ยเขาก็ยอมรับผิดแหละ
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายที่เกิดขึ้น
งั้นแปลว่าต้องใช้อะไรบ้างอะใช้คันกระบะใช้คันมอเตอร์ไซค
แล้วร้านอะร้านได้รับความเสียหายไหมเนี่ยก็ต้องดูแลทั้งหมดเนี่ยนะคะตำรวจสภเมืองน่าน
ก็ถ่ายภาพในจุดที่เกิดเหตุเอาไว้